เรื่องนี้ก็ต้องตามดูค่ะแหมมีให้เห็นอยู่ทุกที่จริงนะ
รวมกลุ่มกันไม่ได้ทำอะไรหรอกคุณนั่งเล่นไฮโลค่ะ
เป็นบ่อนไฮโลกลางป่ามันตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ย
โอ้ยวิ่งกันยังไงลองดูค่ะ
ฮะ เล่นไฮโล นี่ค่ะตำรวจบุกไปสิคะ
ฝ่ายปกครองบางละมุงค่ะแล้วก็บุกจับนักพนันไฮโล
จะเอาไว้แบบว่าแอบหลบตำรวจเนี่ยแหละค่ะทีนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่พอรับแจ้งเหตุ
รับทราบแม่ตรงนี้มีแน่ก็บุกเข้าไปเลยค่ะ
ในช่วงสักประมาณสี่ทุ่มครึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เอง
สรุปจับกุมนักพนันไฮโลได้ ยี่สิบเก้า คนนะคะ มีผู้ชายเนี่ยยี่สิบเอ็ด คน
ผู้หญิงเนี่ยแปดคนแล้วคุณรู้ไหมหนึ่งในนั้นน่าตกใจ
มีตำรวจหนึ่งนายอยู่ในวงพนันด้วยค่ะ อ้าวสอบสวนเบื้องต้น อ้าว
นายตำรวจนายนี้ถูกสั่งพักราชการอยู่ก่อนหน้านี้ด้วย
เอ้าแล้วเขาให้พักราชการแล้วมันเล่นพนันเหรอแล้วก็ยังพบของกลางค่ะ
เป็นอุปกรณ์การเล่นพนันไฮโล ชิปเงินสด หมื่นห้าพัน เงินสดสมุดจดจ่ายค่าเช่าที่เล่นการพนันจ่ายค่าเช่านะคุณผู้ชมจุดเนี้ยที่เขามานั่งเล่นกัน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทมีค่าแรงพนักงานอีกวันละ สองพัน บาทก็เนี่ยแหละค่ะมีโทรศัพท์มือถือแล้วก็ต้องมีเรื่องของการเล่นเขาบอกว่ามีโทรศัพท์มือถือบันทึกภาพระหว่างการเล่นเจ้าหน้าที่ยึดอาวุธปืนด้วยได้นะคะสองกระบอกเป็นอาวุธปืนขนาดเก้ามมมีเครื่องกระสุนอีกยี่สิบลูกค่ะแล้วก็อุปกรณ์การเล่นพนันเนี่ยซุกซ่อนอยู่ภายในรถจำนวนมาก
ท่านนายอำเภอบางละมุงค่ะคุณพิสิทธิ์นะคะ

ชาวบ้านนี่แหละร้องเรียนมาเอง
บอกว่าตรงนี้มีการเล่นการพนันลักลอบกันอยู่นะ
ก็เลยส่งสายลับแฝงตัวเข้าไปตรวจสอบ

และคนที่มีส่วนรู้เห็นด้วยของกลางทั้งหมดด้วยค่ะ
ส่งสอบสวนที่สภ.ห้วยใหญ่นะคะต้องดำเนินคดีทั้งหมด
แล้วก็รวมไปถึงขยายผลไปถึงผู้เกี่ยวข้องด้วยค่ะ